อาการป่วยของนักกีฬาไทยนะครับที่เตรียมแข่งขันสนุกเกอร์ชิงแชมป์โลกก็คือหมูปากน้ำนะครับ
ล่าสุดสมาคมกีฬาบิลเลียดนะครับก็เตรียมให้ความช่วยเหลือหมูปากน้ำนะครับ
เพราะว่าที่ประเทศอังกฤษสาธารณสุขไม่ทั่วถึงเนื่องจากจำนวนผู้ป่วยมีค่อนข้างมาก
ครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ช็อกแฟนสนุกนะครับหลังจากที่หมูปากน้ำหรือนพพลแสงคำครับ
นักสนุกเกอร์อันดับที่ สี่สิบเอ็ด ของโลกนะครับติดโควิด สิบเก้า ขณะอยู่ที่อังกฤษในการเตรียมการแข่งขันสนุกเกอร์ชิงแชมป์โลก
ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด เมษายนถึง สาม พฤษภาคมนะครับแล้วก็ต้องถอนตัวออกจากการแข่งขันครับ
ล่าสุดครับนายสุนทรจารุมนนายกสมาคมกีฬาบิลเลียดแห่งประเทศไทยก็ได้ให้คณะกรรมการบริหารสมาคมได้ติดต่อสอบถามถึงอาการของหมูปากน้ำนะครับ
แล้วก็รีบสั่งให้ดำเนินการถึงกระทรวงการต่างประเทศ
ในการประสานขอความช่วยเหลือนักกีฬาไทยรายนี้ครับ
พร้อมทั้งทำหนังสือถึงการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ

เพราะว่าในต่างประเทศจะไม่มีสวัสดิการเหมือนกับในประเทศไทยนะครับ
อีกทั้งที่อังกฤษมีผู้ป่วยเป็นจำนวนมากครับ
ทำให้ต้องให้ผู้ป่วยนอนรักษาเองนะครับ
ในกรณีที่ป่วยไม่มากครับ
ดังนั้นจึงต้องพยายามเร่งดำเนินการเพื่ออำนวยความสะดวกอย่างเร็วที่สุด
เพราะว่าเป็นนักกีฬาที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยนะครับ
สำหรับอาการของหมูปากน้ำขณะนี้นะครับ
ตอนนี้ยังคงพักรักษาอาการอยู่ในที่พักนะครับ
แล้วก็แพทย์ได้ให้ยาแก้ไข้เพื่อรับประทานตามอาการเท่านั้นนะครับ
แต่ก็มีเจ้าหน้าที่ที่เป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับ

ตอนนี้มีอาการไข้อย่างต่อเนื่องครับ
มีอาการเจ็บคอรุนแรงนะครับ
รวมไปถึงลิ้นไม่รับรสแล้วก็จมูกไม่ได้กลิ่น
พร้อมกันนี้ครับยังมีอาการไออย่างหนักแล้วก็เจ็บปอดนะครับ
แต่ล่าสุดเนี่ยมีการยืนยันแล้วนะครับ
อาการของหมูปากน้ำตอนนี้เนี่ยดีขึ้นเรื่อยแล้วนะครับ

ทำให้อาจจะรับเชื้อมาจากตรงนี้ครับ
ก็เป็นกำลังใจให้หายจากอาการป่วยโดยเร็วนะครับ
แต่ก็น่าเสียดายครับที่ไม่ได้ลงแข่งในศึกสนุกเกอร์ชิงแชมป์โลกครับ

แล้วก็มียอดผู้ติดเชื้อสูงขึ้นเรื่อยด้วยครับ

โดยการกำกับดูแลของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับ

และผู้จัดการแข่งขันทั่วประเทศนะครับ

และจัดการแข่งขันกีฬามวยทุกรายการครับ
เพื่อป้องกันความเสี่ยงในการแพร่ระบาดนะครับ
แต่ถ้าหากว่ามีความจำเป็นต้องจัดการแข่งขันนะครับ

คู่มือมาตรการผ่อนปลนกิจกรรมทางด้านการกีฬาครับ